อยากให้ไปดูเรื่องราวที่มันแบบ ขนลุก ขนลุก ดูแล้วขนลุกขนพอง ใช่ อยากเข้าห้องน้ำตาม นี่ไง เวลาเข้าห้องน้ำแล้วแบบต้องระวังอะ ใช่ คือ
อย่างนี้ไอ้อาการขนลุกขนพองเนี่ยนะถ้าพูดกันอีกมุมหนึ่ง
น้ำมันมีอาการปวดท้อง
เข้าห้องน้ำไปโอ๊ยขนลุกกว่าเดิมอีก
ลุกยันหัววิ่งหนีออกมา
ทำไมไม่เข้าให้เสร็จน่ะทำไมอะ ก็ไปเจออะไรเข้าล่ะไปดูสิครับ
นี่นี่พาไปเลยครับบ้านเลขที่สองหมู่หนึ่ง
บ้านวังไซทองตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
ส่องเข้าไปแล้วก็จะเจอ ว้าย
นอนขดอยู่ สบายใจ เรียกว่าเป็นการนอนแช่น้ำ สบายใจ เล่นน้ำ ตีกันเชียง อ๋ อ
คิดว่าเป็นอ่างออนเซ็น โถแชร์ซะ
จะเข้าห้องน้ำคุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะ
จะเข้าห้องน้ำอะ สมมุติว่าถ้าเข้าแล้วแล้วจะตักน้ำราดเอาอย่างนี้ดีกว่า กำลังและ
นี่คือโชคดีนะคือตอนเข้าไปยังไม่ได้ทำธุระอะไร
กำลังจะตักน้ำในอ่างเนี่ยในโอ่งเนี่ยตักแป๊บบอกโอ้โหเจอขดอยู่อย่างนี้
วิ่งสิครับอยู่ได้ยังไง โตโอโตใจหมดเลย
คนที่เจอก็คือนางสาววันนากริ่มใจผู้ที่พบงูตัวนี้นะครับ
อย่างที่ผมบอกไปคือเธอจะเข้าห้องน้ำ แล้วก็จะตักน้ำขึ้นมาก่อน ค่ะ
เพื่อจะทำการราดทำความสะอาดอะไรแบบนี้
แต่พอเจอกับเจ้างูตัวนี้ทางใครทางมัน
ในเมื่อเธออยากใช้ห้องน้ำนี้ฉันก็ขอ ส ละ ให้แ ล้วไปใช้ที่อื่น Belum jadi kieu sih.
ทางใครก็ทางมัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณพี่แกก็รีบที่จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยรับทราบ
แล้วก็มาจัดการเอาคุณงูตัวนี้ไปแช่น้ำที่อื่นนะฮะ
อ่างโอ่งน้ำที่นี่เขาจะใช้อาบน้ำกันครับ

ไม่งั้นใครเขาก็ใช้ไม่ได้อยากเห็นเหลือเกิน
จังหวะที่จับเจ้างูตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ

คือเจ้าหน้าที่เขาไม่รู้จะดึงมันขึ้นมายังไง
เพราะว่าอยู่ในน้ำด้วยไงต้องเอาน้ำออกจากโอ่งกันไหม
ไม่ต้องขนาดนั้นคือแต่เขามีวิธีในการที่จะจับมันขึ้นมานะครับ
ก็ใช้เวลาอยู่นานเพราะมันต้องใช้จังหวะให้ดี

อยู่สุ่มสี่สุ่มห้ายกเอามือล้วงเข้าไปจับ

ก็ไม่ได้เกิดอันตรายกับทางคนที่เขาไปดูอะไรแต่อย่างใดแล้วนี่

ก็ต้องมีความชำนาญแล้วก็ความรู้ในการจับ

จับงูมือเปล่า
แต่ก็ต้องเชี่ยวชาญมากจริง
ขึ้นมาปุ๊บเจ้างูทำไงรู้ไหม สะบัดนิดนึงให้ตัวแห้ง ทำไงคะ

ก็ต้องสงสัยเอาไว้ก่อนมันอาจจะมีพิษ
เล็กแบบนี้ไม่เล็กด้วยนะคะแต่ขนาดนี้ดิฉันก็ว่าไม่เล็กแล้วแหละ
ปกติเราก็จะเห็นที่นำเสนอก็จะใหญ่
เนาะแต่ว่าขนาดนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าเล็ก

คุณผู้ชมเด็กน้องหนู

เจองูควรจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามาจับ

ถูกต้องคือจริงก่อนเข้าห้องน้ำ
ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่อยู่ติดป่าหรืออะไรแบบนี้เนาะ
เราเห็นข่าวกันมาเยอะนะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะ
คือบางทีก็อยู่ในชักโครกบ้าง
อยู่ในห้องน้ำคืองูมันก็จะมาหาแหล่งน้ำอยู่
เพราะฉะนั้นในห้องน้ำนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เจองูกันบ่อยมาก

ทำไงดิฉันคิดว่าคุณจะหายปวดทันที

คุณจะลืมว่าคุณจะเข้ามาทำอะไร
จากที่แบบขนลุกมากไม่ลุก
แล้วไปดีกว่า ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขามาจับ ไปเข้าห้องน้ำที่อื่นก่อนถ้าทนไม่ไหวจริงๆด้วยความปรารถนาดีไม่งั้นมันจะ มันฉก